อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คนไทยข้อนประเทศให้ความสนใจ

ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันห้า
ตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน
เพราะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายลอตเตอรี่เขาบอกว่า
ขายไม่ได้ ขายไม่ได้แต่ว่าอย่างนั้นก็ตามคุณผู้ชม มันเต็มแผงเลยนะ
ไม่ว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนคนเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
เรื่องของโชคลาภเรื่องของตัวเลขก็จัดให้เต็มค่ะ
นี่ที่นี่น่าสนใจมากค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวตรัง
เขาไปดูดูดวงร่างทรงที่พัทธลุงแล้วเขาบอกว่า
ร่างทรงทักบอกว่าเดี๋ยวจะมีงูเข้าบ้านสามปีก่อนก็มีงูแล้วนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกงูเข้าบ้านแล้วจะนำโชคลาภมาให้
เอ้ามีจริงนี่ยังไงร้อนถึงกู้ภัยคุณผู้ชมค่ะ
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันนะคะจับงูจงอางมันไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเครื่อง
ของรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีบรอนหมายเลขทะเบียนกไก่งองู
งูจริงค่ะแปดสองแปดสามตรังซึ่งเอาซ้ำซ้อนเข้าไปอีก
ซึ่งจอดอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับห้าหมู่เจ็ด
บ้านหน้าลาตำบลแหลมสอมอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
กู้ภัยต้องใช้เวลายี่สิบนาทีที่สุดแล้วเอาออกมาได้ไหมอะ
ออกมาได้ไหมออกมาได้ค่ะตรวจสอบให้ลึกกว่านั้น
เป็นงูเพศเมียเป็นงูเพศเมียความยาวสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร
น้ำหนัก หกถึงเจ็ด กิโลกรัมเราไปถามเจ้าของบ้าน
คือคุณสุรีหมัดเก่าอายุสี่สิบปีคือมันเป็นเรื่องของอุ้ย
ตายแล้วคุณสุภาษาคุณดู โอ้โห มัน สู้อะ ค่ะ โอ้ มันสู้ อะโอ้โ ห
โอ้โหตัวยาวมากคุณผู้ชมคุณสุรีเล่าบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละค่ะ
คุณผู้ชมเพราะย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อนที่บ้านก็เคยมีงูนะ
งูจงอ้างเหมือนกันเลยแต่ครั้งนั้นเป็นเพศผู้ค่ะ
เลื้อยเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในบ้านแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เธอไปหาหมอดูซึ่งเป็นร่างทรงที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วจู่ร่างทรงก็ทักบอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะมีงูเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้จะนำโชคนำลาบมาให้
ปรากฏว่าเฮ้ยมันมีงูจริงแล้วเธอไม่ใช่ว่าเออ
อยากให้คำทำนายตรงกับที่หมอดูทักแล้วไปจับงูมาอยู่ในบ้านเองนะ
เออไม่ใช่มันมาเองค่ะคุณผู้ชมมันตามคำทำนายจริงเลย
ทีนี้ชาวบ้านพอรู้กันก็แห่กันมาค่ะไม่ได้มาดูการจับงูนะ
มาดูเลขทั้งเลขทะเบียนรถทั้งเลขบ้านของคุณสุรีค่ะ
คุณผู้ชมเอาล่ะก็เอาเลขเนี่ยนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะฮะ
ช่วงนี้โควิดระบาดหลายคนบอกว่าหยุดอยู่กับบ้าน
เพลินดีมีเรื่องของตัวเลขมาให้ด้วย แต่เก็บสะสมไว้ก่อน
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าหนึ่งเมษายนมันจะออกไหมเนี่ยนะคะ
เก็บไว้ก่อนจดไว้ก่อนเนี่ยนะคะอ้าวบรรยากาศที่หน้าเกาะคำชโนธ
คือก่อนหน้านี้เขาบอกต้องปิดล่ะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมีนักเสี่ยงโชคคือไปกันทุกวัน
แล้วไปเป็นวันละพันพันคนและแต่ละคนก็ต้องยืนอยู่ใกล้กันเวลาส่องหาเลขต่าง
ปิดนะคะยืนยันนะคะไปจนถึงวันที่ห้าเมษายนแล้วก็ไม่ทราบว่าจะมีการปิดเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
และตอนนี้ก็มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่แต่ถามว่านักเสี่ยงโชค
เขาหยุดไหมเขาไม่หยุดนะคะไม่ได้หมายความว่าเขายังไปอยู่นะคะ
แต่เขายังตามหาส่องเลขเด็ดกันทางแอปพลิเคชันไลน์เอาหายังไงอะ
แถวแถวคำชโนธแล้วเขาก็มีการแชร์เลขเด็ดกันนะ
เขาบอกได้มาจากศาลเก่าก่อนปิดอันนี้เป็นภาพอันนี้เป็นภาพเก่านะไม่ใช่ภาพปัจจุบันนะคะ
เขาบอกได้เลขเด็ดมาจากศาลเก่าเลขห้าเจ็ดสามเก้าหกแล้วก็สามสี่เขาแชร์มาว่างั้นนะคะ
นอกจากนี้ในกรุ๊ปไลน์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้แม่ค้าลอตเตอรี่
ขายเลขนี้เกลี้ยงแผงเลยเขาบอกว่าเป็นเลขดังจากครูบาบุญชุ่ม
กับแปดเจ็ดว่าอย่างนั้นอ้าวไปคำชโนธไม่ได้
ก็ยังสื่อสารกันผ่านไลน์อีกนะเอาขอให้โชคดีค่ะ
คือตอนนี้หลายพื้นที่ที่เราเคยพาไปเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเกาะคำชโนธไม่ว่าจะเป็นวัดสว่างอารมณ์เดี๋ยวที่ต่อไปที่จะพาคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องฝ่าฟันฝ่าเชื้อโควิดไปไปหาเลขนะคะ
ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีเราพาคุณผู้ชมไปถึงที่แน่นอนนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนแต่ก็มีชาวบ้านค่ะ
ก็ต้องฝ่าวิกฤตฝ่าโรคโควิดไปแก้บนนะคะ
คุณ ดาวตะวันจันหอมอายุสามสิบสองปี
เธอต้องนำสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์หนักหนึ่งบาทมาถวายแก้บนตาทองนิ้วราย
เพราะได้เลขจากตาทองงิ้วรายนี่แหละส่องไปไปดูเลขในอ่างน้ำมนต์
แล้วพอเห็นเป็นเลขเสร็จปุ๊บไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อเสร็จปุ๊บถูกไง
ได้เงินมาสองแสนกว่าบาทก็ต้องนี่แหละค่ะ
ซื้อทองตอนนี้เนี่ยบาทละสองหมื่นกว่าบาทนะ
มาถวายตะทองนิ้วรายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่หลายคนบอกว่าเอาโรสลินแล้วมีเลขไหม อยากดูเลข
มีค่ะเขาบอกว่าเลขอ่างน้ำมนต์เนี่ย
งวดนี้ ถูกซื้อจนเกลี้ยงแผงเลยนะคะแม้ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอาจจะ
ไม่ได้มาขายเยอะเหมือนเมื่อก่อนบางตาลดไปกว่าครึ่งนะคะ
หลายคนบอกบอกสักทีเถอะอยากรู้เลขแล้วเลขอ่างน้ำมนต์ค่ะ
คุณผู้ชมงวดนี้เห็นบอกว่าซื้อกันเกลี้ยงแผงเลยนะคะ
มีทั้งสี่แปดสอง แปดสองสี่ แล้วก็แปดสองสองค่ะ
นี่แหละ ดูวนไปวนมานะตัวเลขนะคะ ค่ะ จากวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ไปต่อที่ประจวบคีรีขันเขาบอกมีของแปลกหาชมได้ยากค่ะ
เป็นลูกควายเผือกเพศเมียสองตัว
มันแปลกแต่มันก็น่ารักนะเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะ
ชื่อทองศรีกับมณีทองมันอยู่ในฟาร์มชื่อว่าทองคันนาฟาร์มนะคะ
อยู่ในอำเภอหัวหินนายพิศนุกล้าขายเจ้าของฟาร์มเล่าว่า
ก็เอาน้ำเชื้อเจ้ารุ่งเพชรเป็นควายพันธุ์ไทยใหญ่ยักษ์เลย
อายุหกปีจากอุบลมาผสมกับเจ้าทองชื่อขออภัยนะคะ
ตัวเมียชื่อทองมาเป็นควายไทยที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มนี่แหละ
เมษายนปีที่แล้วนู่นจนกระทั่งสิบเจ็ดมีนาคม
ตกลูกออกมาได้ควายเผือกสองตัวค่ะ
แปลกใจมากเพราะว่าพ่อควายแม่ควายเนี่ยเป็นตัวสีดำเลยนะ
ทั้งคู่ก็คือเป็นควายปกตินี่แหละแต่ทำไมลูกควายตกออกมาแล้วเป็นควายเผือก
ชาวบ้านเขารู้ข่าวนอกจากจะไปชมความน่ารักของเจ้าสองตัวนี้แล้ว
ทองศรีกับมณีทองเนี่ยนะคะเขาก็เอ๊ะจะตีเลขเป็นอะไรดี
สรุปแล้วชาวบ้านเขาสรุปตัวเลขออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะ
สองสี่แปดแล้วก็สองสองค่ะ อะก็ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ค่ะ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ใช่ค่ะ